กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปตลอดเที่ยวกันหน่อย
ก่อนอื่นเลยต้องไปปักหมุดกันก่อน
ไปดูว่าเราจะพาไปที่จังหวัดไหน

ปักที่เลยแต่ยังไม่ปักเลย

ภูกระดึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตเลยทีเดียวครับ
โอ้โหบอกว่ามีนักท่องเที่ยวไปกันเป็นจำนวนมาก

พอคนไปกันเยอะขยงขยะมันก็มี
เพราะฉะนั้นนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานเลยจึงร่วมกับอุทยานครับจัดกิจกรรม
เก็บขยะบนภูกระดึง
เพื่อเป็นการคืนความสะอาดให้กับภูกระดึงนั่นเองนะครับ

จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางประมาณ สอง กิโลเมตร
ซึ่งทั้งหมดก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพแห่งความประทับใจ

โดยใช้บรรดาต้นสนน้อยใหญ่ริมหน้าผาเป็นฉากธรรมชาติ
ในการถ่ายรูปของผู้ร่วมกิจกรรม ก่อนจะช่วยกันเก็บขยะบริเวณโดย
กลายเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ด้วยเหตุนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย
จึงร่วมมือกับอุทยานแห่งชาติภูกระดึง

เที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อม
และสร้างความยั่งยืนทางการท่องเที่ยว
พร้อมปลูกต้นกุหลาบพันปีขาว
และต้นเมเปิ้ลสีแดงจำนวน สองร้อย ต้น

เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาธรรมชาติ
ก่อนการปิดฤดูการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝน
ของอุทยานแห่งชาติรูปหัวใจแห่งนี้
คือลักษณะการทำงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะคะ
หน้าที่ของทททเนี่ยคือมุ่งเน้นการตลาด
แต่ว่าเราจะต้องไม่ลืมว่าพันธมิตรของเรา
คือคนที่ดูแลคนที่รับผิดชอบตัวอุทยานเนี่ยค่ะ
มีส่วนสำคัญในการทำตลาดร่วมกับเราด้วย
เพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราจะนั่งหารือกับทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ว่า ลักษณะของเขาเนี่ย ต้องการนักท่องเที่ยวประเภทไหน
ต้องการนักท่องเที่ยวจำนวนเท่าใด
เพื่อเราจะได้วางแผนการตลาดได้สอดคล้องกับความต้องการของเขา
เพราะว่าต้องเข้าใจว่ารักษณะของอุทยานแห่งชาติแต่ละแห่ง
เขาจะมีขีดจำกัดในการรับนักท่องเที่ยวของตัวเอง
กิจกรรมนี้เริ่มขึ้นก่อนปิดอุทยานแห่งชาติภูกระดึงหนึ่งวัน
โดยจิตอาสาทุกเพศทุกวัยเริ่มเก็บขยะตั้งแต่ทางขึ้นภู
ที่เป็นเนินเขาสูงชันระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
แต่เดินไปได้เพียง แปดร้อย เมตร ทุกคนก็มีอาการอย่างที่เห็น
อีกเพียง สองร้อย เมตรนะครับ เราก็จะถึงที่พักซำแฮก
ซึ่งเป็นจุดพักระหว่างทางที่ขึ้นไปภูกระดึงนะครับ
วันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จังหวัดเลยนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมเก็บขยะกับทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ
และวันนี้ผมจะทำการเก็บขยะ
ก่อนที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั้นจะทำการปิดเพื่อให้ป่านอน

หลังจากที่ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นภูกระดึงประมาณ ห้า ชั่วโมง

จุดพักนักท่องเที่ยวจุดแรกเมื่อมาถึงยอดภู
เพื่อเตรียมเดินเท้าอีกประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
ไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง
สถานที่กลางเต็นต์พักแรมของนักท่องเที่ยว
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ เก้า กิโลเมตร
เรียกได้ว่าทริปนี้นอกจากจะช่วยทำความสะอาดป่าแล้ว
ยังทำให้เราได้ออกกำลังกายกำลังขา
และขับของเสียในร่างกายออกมาทางเหงื่อได้เป็นอย่างดี
ในที่สุดก็ถึงใจกลางขุนเขารูปหัวใจ
ที่ดูสะอาดตาแตกต่างจากเมื่อก่อน
และภาพที่เคยเห็นในโลกออนไลน์
เพราะปัจจุบันเจ้าหน้าที่และบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ได้ช่วยกันจัดการปัญหาขยะอย่างเป็นระบบ
พร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยว
ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

แล้วก็บางท่านนะครับก็ด้วยใจนะครับเก็บขยะลงไปด้วยใจจริง
อยู่จุดที่อยู่เป็นระหว่างภูเขาลึกๆ
บางทีก็ลงไปเก็บขยะนะครับ

ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเปิดป่า
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปีที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้
รวม แปด เดือน มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นภู
ทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน คน
เพิ่มขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วประมาณ หนึ่งหมื่น คน
และสิ่งที่ตามมาเป็นเงาตามตัว

ที่จะอยู่คู่กับธรรมชาติอันบริสุทธิ์บนภูแห่งนี้
การอนุรักษ์ธรรมชาติจึงต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการท่องเที่ยว

ในการช่วยรักษาธรรมชาติให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ช่วยฟื้นฟูภูกระดึง
ใช่จริงแล้วถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวหลายที่เนี่ย
ไปเที่ยวแล้วอย่าทิ้งขยะไว้บนนั้นนะคะ
เก็บขยะคัดแยกขยะเอาไว้ให้ดีด้วย
อย่าสร้างความแบบเดือดร้อนอย่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติเลย

ต้น พี ยี่สิบหก แยกแยก แยก ดี มาก ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวให้ดี
แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวสวยให้เราได้ไปเที่ยวกัน